ดูความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารค่ะ
ทีมข่าวตามความคืบหน้าเรื่องนี้อยู่ตลอดนะคะ
น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ถูกพบเป็นศพก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ภูเหล็กไฟ
จุดที่พบศพห่างจากบ้านก็คือเกือบสองกิโล
แต่จนถึงณวันนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ตำรวจบอกว่าณวันนี้หลักฐานสำคัญก็ยังเป็นสามชิ้นเดิมที่เราเคยนำเสนอไป
ก็คือรองเท้าของน้องชมพู่กางเกงของน้องชมพู่
และรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่นเสื้อของน้องชมพู่ก็ยังไม่เจอนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าสำคัญมากก็คือรถแบ็คโฮลของน้องชมพู่
ที่ไปเจอเป็นหลักฐานถือว่าล่าสุดเลยก็แล้วกันตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือตำรวจบอกว่าคาดว่าคนร้ายใช้รถแบ็คโฮรถเด็กเล่นคันนี้
ล่อลวงน้องชมพู่ให้ไปกับคนร้าย
ดังนั้นก็น่าจะมีรอยนิ้วมือแฝง
น่าจะมีดีเอ็นเอของคนร้ายหลงเหลืออยู่ที่รถแบ็คโฮรถเด็กเล่นคันนี้
ทำให้ตอนนี้นะคะตำรวจบอกเลยว่าปรับแผน
ปรับแผนการทำคดีนี้ตำรวจสอบปากคำทุกคนเลย
ในหมู่บ้านกกอก ไปคุยกับทุกคนเลยนะคะ อ่า
เป็นการกดดันคนร้ายที่คาดว่าน่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่
แล้วก็จะไปไล่ตรวจดีเอ็นเอตรวจลายนิ้วมือของทุกคนในหมู่บ้าน
และสำคัญมากก็คือตอนนี้กลายเป็นว่า
คุณพ่อของน้องอาชิน้องอาชิคือเพื่อนบ้านของน้องชมพู่วัยไล่เลี่ยกัน
เป็นเจ้าของรถแบ็คโฮของเล่นชอบเอารถของเล่นมาเล่นกับน้องชมพู่
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายไป
ก็เอารถของเล่นมีรถดำกับรถแบ็คโฮลไปเล่นกับน้องชมพู่
อันนี้น้องอาชิกับคุณพ่อนะคะครับแล้วก็พอน้องอาชิกลับบ้าน
หยิบแต่รถดำกลับไปทิ้งรถแบ็คโฮลเอาไว้ที่บ้านน้องชมพู่มารู้อีกที
ก็ตอนเป็นข่าวว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้วก็รถแบ็คโฮลไปพบอยู่ใกล้ใกล้จุดที่พบศพ
กลายเป็นว่าตอนนี้ตำรวจต้องสอบปากคำพ่อของน้องอาชิเพิ่มเติมนะคะ
พ่อของน้องอาชิก็บอกว่าไม่กังวลนะที่ตอนนี้ไปไปมามา
อาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปอีกคนนึง พ่อของน้องอาชิก็เลยลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ครับ
ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ก็คือน้องชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม พ่อน้องอาชิบอกแบบนี้ค่ะ
ประมาณเจ็ดโมงเช้ากินข้าวที่บ้านเสร็จก็ออกจากบ้าน
ไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มปตทเต่างอย ระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ ครับ
แล้วก็ไปซื้อสังกษีที่ร้านค้า แวะตัดผมที่ร้านในตัวอำเภอเต่างอย
ที่จังหวัดสกลนคร แล้วกลับเข้าบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า
แล้วก็ไปสวนยางพาราเพื่อเอาสังกษีที่ซื้อมาไปมุงหลังคาเล้าไก่ในสวนยาง
เที่ยงค่ะภรรยามาบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ช่วยออกตามหารอบเส้นทางที่คิดว่าน้องชมพู่จะเดินไป
ยืนยันได้ว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องและถ้าหากว่าจะใช้ประเด็นรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่น
เชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยพ่อของน้องอาชิบอกว่าก็ไม่กังวล
ถ้ามันเป็นประโยชน์กับรูปคดีปล่อยให้ตำรวจดำเนินการได้เลยตามสบายค่ะ ทุกคนในหมู่บ้านเป็นแล้วก็เป็นที่ต้องสงสัยทุกคนแต่ถ้าถ้าเป็น
แล้วจะสงสัยเราเนี่ยไม่ไม่กลัวครับเฉยๆตอนเช้าผมก็ลงมาซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันกับสังกะสีก็จะไปมุงเล้าไก่ ก็ตัดผมด้วยมันก็เลยใช้เวลานาน แล้วก็ กลับขึ้นมาขึ้นมาก็เข้าสวนเลย อืม อืม

ไปสวนยางทำเล้าไก่
จนกระทั่งเที่ยง

ช่วงนั้นมันบังเอิญไฟดับ

หายตอนไหนครับแต่ตอนที่ผมรู้ก็ประมาณเที่ยง
คนในหมู่บ้านที่บ้านกกอกเนี่ยครับ

เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้

ตำรวจคือลงพื้นที่ระดมกำลังกันหนักมากครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัวคนร้ายอะ
ก็เลยคาดว่าการที่ตำรวจลงพื้นที่ไปคุยกับทุกคนทุกบ้านเนี่ยนะ
ก็เป็นการกดดันคนร้ายไปในตัว การสืบหาตัวคนร้ายเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บดีเอ็นเอเก็บลายนิ้วมือของคนในหมู่บ้าน
ตำรวจให้ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกไปคัดทะเบียนราชของทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ
เอามาใช้เป็นฐานข้อมูลก็มีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนได้ค่ะ
ตำรวจใช้กำลังเป็นร้อยนายไล่สอบปากคำชาวบ้านทุกบ้านทุกหลังทุกคน
ถ้าบ้านไหนอยู่ไม่ครบมาใหม่นะคะครับตำรวจมาอีกรอบจนกว่าจะครบอะ
ก็เก็บเป็นฐานข้อมูลเพื่อสืบสวนหาตัวคนร้าย ภารกิจการเดินค้นหาพยานหลักฐานบนภูเหล็กไฟ
วันนี้ยกเลิกไว้ชั่วคราวแต่เปลี่ยนการทำงานเป็นการหาข้อมูล
โดยเข้าสู่บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่แทนค่ะ สำหรับคดีนี้ก็เกือบเกือบจะสองสัปดาห์กว่า
ครับ ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ ทีเนี้ยค่ะมีชุดสืบสวนถือว่าเป็นมือดีเลย
ของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจากส่วนกลางนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ตัวคนร้าย
อุปสรรคคืออะไรเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าอุปสรรคก็คือ
มันยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมไปสู่ตัวคนร้ายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตรงนี้มันยังไม่ชัด ยังไม่มีมูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุ
เพราะก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไปตำรวจบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ประเด็นการอนาจารย์แต่เพียงอย่างเดียว
อืมก็เลยยังไม่รู้ว่ามูลเหตุจูงใจมันมีเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
ครับ ไม่มีดีเอ็นเอของบุคคลอื่นที่ตัวของน้องชมพู่ด้วยอ่า
ไม่มีประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุที่จะสามารถยืนยันได้ด้วยตำรวจก็เลยยังไม่สามารถคลี่คลายคดี
ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นี่คืออุปสรรคนะคะ ดูแล้วมันก็ยากนะคดีนี้นะ ค่ะ
เพราะว่าการสันนิษฐานในขณะนี้เนี่ยยังไงเชื่อว่าต้องมีคนที่พาเด็กไป
ถูกต้อง นะแล้วก็ทำร้ายเด็กจนเด็กเสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งเอาไว้
เพราะโอกาสเป็นไปได้ยากมากที่เด็กจะเดินพลัดหลงไปคนเดียว
อ่าแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ตรงจุดภูเหล็กไฟตรงนั้น ค่ะแล้วโอกาสก็เป็นไปได้ยากมาก
น้องจะถอดเสื้อผ้าตัวเองเพราะว่าที่พบศพน้องไม่มีเสื้อผ้า
แต่ตำรวจก็บอกอยู่ตลอดนะครับอย่างเมื่อวานตำรวจก็บอกใช่ไหม
บอกว่ามั่นใจว่ายังไงต้องจับได้เพราะไม่มีคดีอาทยากรรมคดีไหน
ที่คนร้ายจะไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ นะฮะท่านผู้ชมครับ ใช่
อีกมุมนึงเนี่ยเราก็พยายามจะสอบถามไปยังคนที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อถือ
ให้ความเคารพเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องของการดู ดูทางเรื่องของเข้ายาน
ดูทางร่างทรงหรือว่าดูทางการมองด้วยตาทิพย์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ ใช่นะ เมื่อวานนี้เราไปคุยกับพระรูปหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์ลาย
ค่ะนะที่คนในพื้นที่เขาก็เคารพนับถือนะครับ
แล้วก็เคยบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังเจอศพยังไม่เจอศพน้องชมพู่
ยังหากันอยู่ว่าเอออยู่ตรงโขดหินนะบนภูเขา
ก็ไปเจอตรงภูเหล็กไฟที่เป็นโขดหินบนภูเขาจริงนะครับ
เมื่อวานนี้อาจารย์ลายบอกว่าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่เนี่ยมีสองคน
แล้วสองคนนี้เป็นคนเล่นของมีวิชาอาคมซะด้วย อ่า
แต่ไม่รู้นะว่าทำไปทำไมนะแต่เอาเป็นว่าสองคนนี้มีวิชาอาคม
แล้วก็ยังเลี้ยงพูดผีเลี้ยงที่เขาเรียกว่าภูมิเจ้าที่
เหมือนเป็นผีเจ้าที่ผีเจ้าเขาอะไรประมาณอย่างนี้
เลี้ยงเอาไว้ด้วยค่ะนี่นะฮะวันนี้คุณนฤทธบุญนิ่ม
ก็เลยลองไปถามอีกคนนึงนะครับ ก็คือหมอธรรมหรือว่าหมอดูตาทิพย์
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหมู่บ้านของน้องชมพู่เนี่ยแหละนะครับ
เป็นคนหนึ่งที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือถึงขั้นเรียกว่าหมอดูตาทิพย์นะครับ
คุณนฤทธิ์ไปถึงเนี่ยถามตรงเลยนะถามตรงเลยว่าตกลงคนร้ายเป็นใคร
หมอธรรมหรือหมอดูตาทิพย์คนนี้บอกว่า หลังจากนั่งเข้ายานดูแล้วพบว่าคนร้ายที่ร่วมกันทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตมีด้วยกันสองคน
เหมือนกับที่พระอาจารย์ลายบอกเมื่อวานเลย นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าหมอดูตาทิพย์คนนี้บอกว่ามีสองคน คนหนึ่งสวมเสื้อสีส้มแขนยาว กางเกงยีนสีดำตัดผมสั้นเห็นแต่ข้างหลัง
รูปร่างผอมสูงมาเอาตัวน้องไปจากหน้าบ้านที่น้องนั่งอยู่ นี่ฮะ
หลังจากนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงเป็นผู้ชายชุดดำ ยืนรออยู่แถวป่ามันสำปะหลังแล้วเป็นคนอุ้มน้องไปบนเขา
โดยชายคนที่สอง หมอธรรมคนนี้ บอกว่าเห็นว่าสวมเสื้อแบบเสื้อผ้าร่ม ใส่หมวกแบบหมวกคนทำสวนปิดบังใบหน้า
รูปร่างทวมใหญ่ไม่สูงมาก เป็นคนอุ้มน้องแล้วก็วิ่งไปทางป่าทึบที่อยู่ข้างไร่มันเพื่อบังสายตาคน
คือถ้าถ้าไปทางเส้นนี้เป็นหนึ่งในสี่เส้นทางที่เราเคยจำลองเหตุการณ์ท่านผู้ชมดูเลยนะ ค่ะ
ข้างไร่มันมีป่าทึบ แล้วก็จะทะลุไปถึงจุดภูเหล็กไฟได้ ใช่
แต่มันยากลำบากหน่อยแต่รับสายตาคน
สาเหตุ นี้คือทำให้น้องชมพู่ร้องแล้วไม่มีคนได้ยินเสียง
โดยน้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคม
หลังจากนั้นก็พากันเอาศพน้องไปทิ้งไว้ข้างบนตรงจุดภูเหล็กไฟที่มีคนไปพบศพ
คุณนฤทธิก็ถามต่อว่าเออถ้าอย่างนั้นช่วยดูให้หน่อยได้ไหมเข้ายานดูให้หน่อย
ตอนนี้ตำรวจอยากได้เสื้อที่น้องชมพู่ใส่วันนั้นเหลือเกินเพื่อจะมีหลักฐานสำคัญ
คนร้ายเอาเสื้อน้องไปซ่อนไว้ที่ไหน นี่ฮะ อืม
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยซ่อนไว้แบบที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหชาวโบ้งชาวบ้าน ระดมกำลังกันเป็นร้อยอะ
สแกนหาอย่างละเอียดหลายวันแล้วยังไม่เจอเลย
หมอดูตาทิพย์คนนี้บอกว่าพยายามดูให้แล้ว แต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ย
ภูมิเขาเรียกว่าภูมิของตัวเองเหมือนกับวิชาอาคมของตัวเอง
คนแถวนั้นเขาเรียกภูมินะ เป็นแค่ภูมิเด็ก เป็นเด็กตัวเล็กหัวจุกเท่านั้น
เหมือนกับวิชาอาคมหรือว่าสิ่งที่เขาสามารถที่จะมาช่วยเขาได้เนี่ย
เป็นแค่เด็กตัวเล็กหัวจุกเท่านั้นก็เลยทำให้เขาเห็นได้แค่นิดหน่อย
เห็นไม่ชัดเนื่องจากฝ่ายคนร้ายทั้งสองคนเป็นคนเล่นของ
มีมนต์ดำชั้นสูง แล้วใช้วิชาคาถาเปลี่ยนที่อยู่ของเสื้อผ้าน้อง
สับไปสับมา พร้อมกับใช้คาถาบังตาทุกคนเอาไว้ด้วย
ทำให้ตัวของหมอธรรมคนนี้ก็ยังมองไม่ค่อยออกว่าเสื้อของน้องเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
แล้วตัวเองก็มีภูมิที่ด้อยกว่า ภูมิของคนร้ายที่บูชาเอาไว้
คนร้ายเนี่ยเขาเลี้ยงลักษณะเหมือนเลี้ยงภูมิเลี้ยงผีเอาไว้เป็นพวกด้วย
แต่เท่าที่นั่งยานมองเห็นนะครับหมอธรรมคนนี้บอกกับเราว่า
จุดที่ซ่อนเสื้อน้องชมพู่จุดแรกน่าจะอยู่ฝากเขาของภูเหล็กไฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งฝั่งนั้นจะมีถ้ำเล็กหลบฝนได้สักสองสามคน
ตรงหน้าถ้ำจะมีกอไม้อยู่แล้วตรงกลางจะมีหลุม
ถ้าถัดมาจะมีกอไม้อีกแล้วก็มีต้นงิ้วเป็นต้นงิ้วป่าอยู่หนึ่งต้น
หลุมจะมีหินปิดเอาไว้หลุมไม่ใหญ่มากลึกประมาณครึ่งหัวเข่า
หน้าฝนจะมีน้ำเข้ามา ถัดลงไปด้านล่างจะเป็นเส้นทางเดินเก่า
ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ บริเวณใกล้ถ้ำเนี่ยจะมีดินแดง
อันนี้ทางหนึ่งนะที่ทางหมอธรรมเขาบอกแต่ถ้าจุดนี้ไปหาแล้วไม่เจอ
ให้ไปอีกจุดหนึ่ง เป็นจุดที่เจอศพน้องชมพู่นั่นแหละ
ตรงภูเหล็กไฟแต่ให้เดินลงไปด้านล่างทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้ไปเดินไล่หาดูรัศมีสักไม่เกินสามร้อยเมตร เสื้อจะอยู่ใกล้ก่อย่า
แต่ว่าหมอธรรมคนนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะอยู่จุดไหนกันแน่ระหว่างสองจุดนี้
เพราะคนร้ายใช้คาถาสับเปลี่ยนไปมาจนตัวเขาเองก็ยังสับสน
นี่ฮะ เมื่อวานอาจารย์ลายก็บอกว่าคนร้ายใช้คาถาวิชาในการสับเปลี่ยนที่ที่ซ่อนเสื้อกล้ามน้อง
หมอธรรมคนนี้บอกว่าอยากจะช่วยมากนะครับแต่ด้วยความที่เทวดาอารักษ์เทวดารักษาของตัวเองเนี่ย
ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งมากนัก เพราะเดี๋ยวจะเดือดร้อนเกิดอันตรายมาถึงลูกกับเมีย
เนื่องจากอีกฝ่ายมีคาถาอาคมแบบไม่ธรรมดานี่ฮะเขาก็เลยไม่ขอ
เปิดเผยตัวตนเปิดใบหน้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่หมอธรรม
คนนี้ได้ลองนั่งเข้ายานดูแล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกนะ
ครับทุกผู้ชมครับ เขาก็ยืนยันว่าภูมิของเขาเนี่ยเป็นแค่
เด็กตัวเล็กหัวจุก แต่ก็เอาได้ส่งเด็กหัวจุกคนนี้ ขึ้นไปบนภู
เหล็กไฟ แล้วพบว่าตอนนี้วิญญาณของน้องชมพู่ยังอยู่บนภู
เพราะคนร้ายใช้มนต์ดำสะกดวิญญาณเอาไว้
นี่นะฮะเราก็พยายามจะจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่า
ค่ะว่าเออมนต์ดำมันจะเป็นลักษณะไหนยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับของแต่ละบุคคลนะฮะ
ทีนี้หมอธรรมคนนี้บอกกับเราว่า ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ตอนนี้
มีผีอยู่สามตัวนะครับ เป็นฝ่ายคนร้ายสองนะ ที่มีอ่า
เป็นของฝ่ายคนร้ายสองคนเนี่ยที่มีวิชาคาถาอาคมมนต์ดำ
ปลุกดวงวิญญาณผีมาสามตน เพื่อมากั้นดวงวิญญาณของน้องชมพู่อยู่
อืม หมอธรรมบอกว่าวิญญาณสามตนนี้ที่เห็นนะ
ตัวที่หนึ่งมีลักษณะเป็นผีผมยาวตาโบมือโตตัวสูงใหญ่เท่าเปรต
ยืนอยู่บนเขาใกล้ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ นี่ฮะตัวที่สองเป็นผีหัวขาด
อันนี้ตัวที่สองแล้วนะฮะผีหัวขาดตัวสูงใหญ่นะ
ตัวนี้จะรองมาจากผีตัวที่หนึ่งนุ่งโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อ
เป็นวิญญาณตายโหงแล้วอีกตัวตัวที่สามนะครับนี่ครับ
เป็นผีนักรบโบราณถือดาบนุ่งโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อ
ดักอยู่ตรงตีนเขา ผีทั้งสามตัวนี้ คนร้ายปลุกเสก
เรียกดวงวิญญาณนี้ขึ้นมาแล้วเลี้ยงดูด้วยการให้อาหารทั้งสามตัวเป็นอย่างดี
ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถหาเสื้อที่เป็นหลักฐานสำคัญได้เจอ
คนนี้บอกกับเราว่ายังมีผีภูมิเจ้าที่ที่ดูแลภูเขาเหล็กไฟอีกหนึ่งตน
ที่คนร้ายมาทำพิธีถวายของเอาใจเอาไว้ ทำให้ภูมิเจ้าที่ภูเหล็กไฟ ตนนี้เนี่ย อืม
ที่เราเมื่อวานนี้พระอาจารย์ลายก็บอกนะคล้ายกันเลยนะ
หมอธรรมคนนี้ก็บอกบอกภูมิเจ้าที่ที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็เลยไม่เปิดทางให้เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานที่คนร้ายทิ้งเอาไว้
หมอธรรมบอกกับคุณนฤทธิ์ว่าการที่จะทำให้ภูมิเจ้าที่ที่ภูเหล็กไฟเปิดทางให้เนี่ย
ก็ต้องไปถวายสิ่งของที่ได้รับมากกว่าคนร้ายถวายให้ ต้องให้มากกว่านั้นนะ
จึงจะเปิดทางให้เนื่องจากตอนนี้ภูมิเจ้าที่ตรงจุดภูเหล็กไฟ
เป็นพวกของฝ่ายคนร้ายไปแล้วอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
ของแต่ละบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
เพราะว่ามันซับซ้อนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ คือเขาพยายามสับหลอก
สับหลอกอยู่ตรงนี้หน่อยมันอยู่ตรงนี้หน่อย
มันอยู่ตรงนี้หน่อย เป็นสองคน ยังอยู่จุดเดิม
หมายถึงคน คนคนหนึ่งนะใส่เขาเขาเขาเขาใส่เสื้อเนอะ
เหมือนจะเสียพระร่ม คนคนหนึ่งนะคนคนที่รออุ้มเด็กนะ
แต่หน้าตาเขาเขาปิดเลยนะ หน้าตา เสื้อลายอาจจะไม่ใช่ ใช่ใช่ไหม
โอ้โหมันทำไมถึงบนบานหลายนี่บนบานมากเหลือเกิน
เพราะว่าเขาน่ะเป็นปีศาจเพราะว่าอะไรมันผีไตหุงเขาซักจูงเข้ามาหมดแล้ว
เพราะว่าผีหัวกุดหัวขาดก็เห็นนี่ คือช่วยกันบัง ช่วยกันบังเพราะว่าเขาจะชักชวนกันมา เขา
ทางแบบไม่ใช่ทางการสืบสวนสอบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถึงจะช่วยให้คดีมันง่ายขึ้นจับคนร้ายได้เร็วขึ้นเนี่ย
หมอธรรมคนนี้บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าสิ่งที่จะช่วยให้เจอหลักฐานได้ง่ายขึ้นก็คือที่บ้านของน้องชมพู่
ต้องไปบนบานสารหลักบ้านที่อยู่ในซอยบ้านของน้องชมพู่นั่นแหละ
เพราะสารหลักบ้านตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นภูมิเจ้าที่ที่เคยที่คอยปกปักรักษาหมู่บ้านให้พ้นจากอันตราย
แต่ทีนี้ทางที่บ้านของน้องชมพู่เองเนี่ยเขายังไม่ได้ทำตรงนั้น
ก็เลยทำให้ สู้กับทางมนต์ดำของฝั่งคนร้ายที่เลี้ยงผีที่มีพลังเอาไว้มากกว่าเนี่ยไม่ได้
หมอธรรมยังบอกนะครับบอกว่าเสื้อของน้องชมพู่ตอนนี้น่าจะยังอยู่บนภูเขานั่นแหละนะครับ
ระหว่างเจ้าหน้าที่ขึ้นไปค้นหาเนี่ยถ้าเกิดจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้ลองดูนี่ฮะนกฮูก หรือไม่ก็งู
สัตว์สองชนิดนี้ถ้าเกิดว่าตอนหาหลักฐานต่างแล้วไปเจอเนี่ยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปหนี

นี่คุณนฤทธิ์ไปคุยนะพอคุยเสร็จก็เลยแบบเอ๊ะมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ
แต่มันก็มีหลายอย่างที่คล้ายกับที่พระอาจารย์ลายบอกก็เลยมาที่แถวซอยบ้านของน้องชมพู่
นี่ฮะ แล้วไปเจอ สารหลักบ้านจริงครับ เป็นสารไม้ตั้งอยู่ฮะ
หมอธรรมบอกว่าควรให้คนที่บ้านครอบครัวน้องชมพู่เนี่ย
บูชาภูมิเจ้าที่ของสารหลักบ้าน
ก็จะสามารถทำให้ภูมิเจ้าที่เนี่ยมีพลังแล้วก็ต่อกรกับผีอีกฝ่ายฝ่ายคนร้ายได้
จะได้ช่วยเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เจอหลักฐานได้ง่ายขึ้น
นี่นะฮะ ก็ไปดูเออมีจริงนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนแรกที่ไปหาหมอธรรมเนี่ยหมอธรรมนี่ทักคุณนฤทธิ์เลยนะครับ
บอกว่าเจ้าที่สารหลักบ้านในซอยบ้านน้องชมพู่เนี่ยตามคุณนฤทธิ์มาด้วย
ทักอย่างนี้เลยนะ หมอธรรมก็เลยสอบถามว่าทำไมถึงไม่ช่วยทำไมถึงไม่เปิดทางให้
ก็ได้คำตอบอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าต้องให้ทางครอบครัวเขาเนี่ยยกขันห้าไปบูชาขอเข้ามาก่อน
นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านลองฟังนะครับตอนที่หมอธรรมเขาทักคุณนฤทธิ์เนี่ย

ปิดบังเขาทำไมทำไมไม่ให้เขาเห็นอะ

คนแก่ที่หลักบ้านเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอเลยธูปเทียนของครอบครัวครอบนี้

ของแม่เขาบ่เฮ็ดเลยแม่นบ่ขอคารวะเพิ่น ขอคารวะรักบ้านบ่ รักบ้าน นี่คือคุณนฤทธิ์บอกว่าพอไปถึงเนี่ยยังไม่ทันถามอะไรเพิ่มเติมอะไรมากมายไปถึงทักก่อนเลย
บอกเนี่ยเขามาด้วยแล้วก็ถามนู่นนี่นั่นก่อนที่จะเป็นเรื่องราวที่เราเล่าให้ฟัง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องชมพู่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าพอมาถึงณวันนี้ ก็กังวลใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาผ่านไประยะหนึ่งแล้ว
ถึงยังจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ได้คือใจก็มั่นใจการทำงานของตำรวจนะ
แต่ตอนนี้ก็หวั่นใจอยู่ลึกเหมือนกันว่าทำไมมันช้าจังนะคะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ ทั้งแม่และพ่อของน้องชมพู่ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วแหละ
ก็ทำนาเลี้ยงหนูเลี้ยงลูกสาวคนโต ก็ต่อไปนี้ลูกสาวคนโตน้องสดิ้งเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นความหวังเดียวของพ่อแม่เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีน้องชมพู่แล้ว
แม่บอกว่าตกกลางคืนทีไรพอทุกคนกลับบ้าน ไม่มีตำรวจไม่มีนักข่าวเหลือกันแค่สามคนพ่อแม่ลูก
ก็ได้แต่นึกถึงน้องชมพู่ตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ
มานั่งเล่นมาสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนภาพเหล่านั้นมันไม่มีอีกแล้ว
ส่วนการที่หมอดูหรือพระมาบอกว่าคนร้ายยังอยู่ในหมู่บ้านยังคงเล่นละครตบตาเจ้าหน้าที่ไปวัน
แม่บอกว่า ก็แม่ก็เชื่อนะว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ก่อนน่ะแม่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เรื่องมนต์ดำอะไรแต่ตอนนี้แม่บอกว่าแม่เริ่มจะเชื่อบ้างแล้ว
เพราะว่าพระอาจารย์หรือหมอดูหลายคนมองว่าที่หาหลักฐานไม่เจอ
ถ้านับจากวันที่น้องหายตัวไปก็สิบหกวันแล้วคนร้ายต้องมีอะไรสักอย่าง
อาจจะมีวิชาอาคมเล่นมนต์ดำอะไรมันก็เป็นไปได้เพราะมันแปลก
ทำไมคนธรรมดาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ทำไมถึงหลบซ่อนหรือว่าซ่อนหลักฐาน
หรือลงมือได้อย่างแนบเนียนขนาดนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละแม่บอกแบบนี้นะคะ
แม่ยอมรับว่าที่ผ่านมา พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยจะจุดทูบบูชาสาร หลักบ้าน
ก็คือสารที่ชาวบ้านสร้างเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองหมู่บ้านนะคะ ครับ
ไม่เคยจะทำบุญอะไรเยอะแยะมากมายก็เหมือนกับที่หมอธรรมเคยทัก
ก็ไม่รู้ว่าเหตุนี้หรือเปล่าทำให้พระภูมิเจ้าที่ไม่ยอมเปิดทางหรือไม่ช่วยให้เจอหลักฐานสักที
แต่หลังจากที่มีคนทักแล้วก็บอกว่าให้ไปบนบานสารกล่าวบ้างแม่ก็ทำนะคะ
แม่บอกว่าแม่ก็เริ่มทำแม่ก็เริ่มเชื่อบ้างแล้ว